เอ่อที่บอกว่ามีเด็กพักแล้วก็

มีความมั่นใจอย่างไรว่าจะสามารถที่เป็น
รัฐบาลได้

รัฐมนตรี สามร้อยสิบคนแล้วก็

จะนำพิธีขอท่านนายกรัฐมนตรีท่าน

ผมเรียนอย่างนี้เดี๋ยวผมอยากให้ทุกท่านมอง

สองร้อยห้าสิบห้า เป็นอย่างต่ำนะครับเป็นอย่างต่ำ
ทีนี้ดังนั้น step ต่อไปที่เราต้องทำก็คือ confirm ตัวเลขนี้
กับทางกกตนั่นคือเหตุผลที่เราต้องบอกว่า
กกตต้องเปิดเผยข้อมูลนะเราเรียกร้องให้กกตเปิดเผยคะแนนดิบออกมา
ส่วนหลังจากนี้ใบแดงใบส้มอะไรก็เป็นเรื่องที่สังคมจะต้องจับตาพี่น้องสื่อมวลชนจะต้องจับตา
นี่คือสมบูรณ์แล้วในการ รวมกันจัดตั้งรัฐบาลนี่คือสมบูรณ์แล้วนะครับ
ซึ่งเข้าเงื่อนไขนะครับสถานการณ์ตอนนี้มีพรรคที่รวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้
คืออย่างต่ำ สองร้อยห้าสิบห้า พรรคพลังประชารัฐกับรปชที่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของคสชมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
สิ่งที่จะต้องคุยกันต่อก็คือพรรคที่อยู่ตรงกลางตรงนี้
ถ้าเห็นร่วมกันอยากจะเข้าร่วม เพื่อจะทำให้การมีรัฐบาลมีเสถียรภาพมากขึ้น
ผมเดาเองนะครับผมเข้าใจว่าทางเพื่อไทยก็น่าจะยินดีนะครับ
ผมก็เดาเองว่าทางเพื่อไทยน่าจะยินดีนะครับ
ส่วนพรรคที่แนวนโยบายไม่ตรงกันอยู่ฝ่ายค้านก็ยังยืนหยัดเป็นประชาธิปไตยได้
เป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ฝ่ายค้านด้วยการยกมือ
รอง รายชื่อนายกรัฐมนตรีที่พรรคที่รวมเสียงข้างมากได้เป็นคนเสนอ
ถ้าทำตรงนี้ได้สวสองร้อยห้าสิบเสียง มันจะไม่ทำงาน
ดังนั้น step นะครับก็คือ ยืนยันแล้วว่าอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบห้า เสียงยืนอยู่รวมกันเป็นเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรยืนรวมกันแล้ว
Step ต่อไปก็คือยืนยันตัวเลขกับกกต.
อย่าให้อย่าให้เวลานี้เนิ่นนานไปนะครับทำให้ประชาชนมีข้อกังขาในความสง่างามของการเลือกตั้ง
ยิ่งเปิดยิ่งเร็วยิ่งชนะครับนะครับแล้วทุกฝ่ายจะได้ชัดเจน
ที่ยังไม่ตัดสินใจครับนะครับว่าจะเข้ามาร่วมกับทางพรรคที่ได้สสอันดับหนึ่งหรือเปล่า
ถ้าไม่ร่วมก็ยังเป็นประชาธิปไตย
แล้วสุดท้ายถ้าเป็นไปอย่างตามนี้ทั้งหมดสวก็ทำอะไรไม่ได้
นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราอยากจะเห็นสังคมเดินไปข้างหน้านะครับ
คือคือคืออย่างนี้เอาเอาเอาของอนาคตใหม่ก่อนผมคิดว่าอย่างนี้ คือ คุณหญิงสุดารัตน์นะครับ
เป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

อันนี้คือเธอเป็นแคนดิเดตเธอสถานะที่สุดนะครับ
ผมยืนยันนะครับเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่งของพรรคเพื่อไทย นะครับ
ส่วนสำหรับพรรคอนาคตใหม่นั้นเรายืนยันตามนี้
ถ้าพรรคเพื่อไทยนะครับจะเสนอรายชื่อแคนดิเดตคนอื่นมา
ก็มานั่งคุยกันมานั่งพิจารณากัน
แต่วันนี้ รายชื่ออันดับหนึ่งของแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยก็ยังเป็นคุณหญิงอยู่นะครับ
นั่นเป็นเรื่องของพรรคอนาคตใหม่เป็นจุดยืนของเรานะครับ
ส่วนทางพรรคเพื่อไทยก็ หรือพรรคอื่นก็ เชิญทุกท่านนะ